เนื่องกันมาจากเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนี่แหละ
ก็มีฝ่ายค้านฝ่ายสนับสนุน
มีชื่อของสมเด็จช่วงนั้นเป็นผู้ครอบครอง

เพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับเจตนาในการครอบครองรถ
รวมไปถึงตรวจสอบลายเซ็นต์และเอกสารต่างที่เกี่ยวข้อง
ส่วนทางด้านเจ้าของอู่ที่มาประกอบรถนี้นะคะ
บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็บอกว่า
จะเดินทางมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
นายวิชาณรัฐปานะเจ้าของอู่วิชาญที่ประกอบรถเบนท์โบราณของสมเด็จช่วง
โดยยอมรับว่าเป็นอู่ประกอบรถโบราณคันดังกล่าวจริง
แต่ต้องแยกความผิดออกเป็นเรื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าการจดประกอบการเสียภาษีและจดทะเบียนรถ
ยืนยันว่ามีหน้าที่ประกอบตัวรถตามคำสั่งของผู้ว่าจ้างเท่านั้น
ซึ่งทางอู่นั้นก็รู้จักกับห้างหุ้นส่วนจำกัดออสแปดสิบเก้าอยู่แล้ว
จึงร่วมการประกอบรถคันนี้ไม่ได้มีหุ้นส่วนอะไรกัน
ส่วนเรื่องของการต่อทะเบียนหรือว่าเสียภาษีนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของรถ
ซึ่งเป็นอู่ประกอบรถยนต์ที่จดทะเบียนถูกต้อง
หลังจากที่มีผู้ปลอมลายมือชื่อ
รวมถึงแอบอ้างชื่ออู่ไปจดประกอบรถเบนซ์โบราณของสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
ซึ่งนางกาญจนาก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
ขั้นตอนการจดประกอบของรถคันนี้แต่อย่างใดเลยค่ะ
โดยระบุว่าก่อนหน้านี้นายชะลัดนิติทิติวงศ์
ซึ่งเป็นเพื่อนของสามีได้พาไปทำใบอนุญาตจดประกอบ
แต่ก็ไม่เคยประกอบรถยนต์เนื่องจากไม่มีช่างผู้เชี่ยวชาญ
และยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับอู่วิชาญ
แล้วก็นายวิชาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
เจ้าของอู่วิชาญบอกว่าสาเหตุที่รับทำรถคันนี้

เนื่องจากตนก็เป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ
วันหนึ่งมีพระผู้ใหญ่นำรถมาให้ซ่อมก็ต้องรู้สึกยินดี
รู้สึกดีแล้วก็ยินดีทำให้ซ่อมเพียงอย่างเดียว
และก็ไม่ทราบเรื่องของเอกสารอะไรทั้งนั้นนะครับ
นี่เป็นคำพูดของเจ้าของอู่วิชาญ
ที่เมื่อวานมาเข้าให้ปากคำนะครับ
ส่วนทางด้านของตำรวจพันธ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดี
กรมสอบสวนคดีพิเศษระบุนะครับว่า
ต้องทำการตรวจสอบว่าใครเป็นผู้นำเอกสาร
ไปยื่นที่กรมสรรพสามิตรและก็กรมการขนส่งทางบก
ส่วนนายชะลัดอยู่ระหว่างประสานเข้าให้ปากคำ
เพื่อสอบถามข้อมูลเจตนาการครอบครองรถ
พร้อมทั้งนำรถของกลางมาดูแล
อีกทั้งต้องการให้ยืนยันลายเซ็นที่ปรากฏ

หากไม่ใช่จะทำการส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปครับ
ขณะที่อธิบดีกรมสรรพสามิตรก็ยืนยัน
พร้อมเข้าไปตรวจสอบภาษีสรรพสามิตร
แล้วก็ประเมินภาษีใหม่หลังจากที่คดีสิ้นสุดนะครับ
โดยระบุว่าหากพบเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตร

ก็พร้อมที่จะลงโทษตามกฎหมายทันทีนะครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

ก็มีกำหนดการต้องไปเป็นประธานแจกใบประกาศนียบัตร
พระอุปัชฌาย์จำนวนสองร้อยแปดสิบสองรูปที่วัดสามพระยานะคะ
แต่ปรากฏว่าก็ได้มอบหมายให้พระสงฆ์รูปอื่น

ส่วนทางด้านทนายนะคะ
ฝ่ายกฎหมายของวัดปากน้ำคุณสุพัฒนพจน์นิติสสธรเนี่ยนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ทางวัดยังไม่ได้รับหนังสือนะคะ

ทางวัดก็พร้อมปฏิบัติตามให้เข้ามาอายัดรถคันนี้ไปเป็นของกลางค่ะ

คือเมื่อการนำเข้าและจดประกอบรถไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทางกรมศุลกากรก็จะต้องไปดำเนินการเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสองส่วนด้วยนะคะ
ครับส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเรื่องของการชุมนุม ของกลุ่มคณะสงฆ์ อืม โอ้
เมื่อวานนี้มีการเผยแพร่ข้อมูลมีการส่งต่อข้อความผ่านทางไลน์
ส่งไลน์กันมาเยอะนะฮะบอกว่าในกลุ่มพระสงฆ์เนี่ย
เพื่อเป็นการนัดหมายในการรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์

โดยนัดเวลารวมตัวกันในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็กำหนดจุดรวมตัวที่สนามหลวงหนึ่งที่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมกลายเป็นสองที่แล้ว ใช่
จากนั้นจะเดินทางไปรวมตัวกันที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
เพื่อแสดงสังคามติเกี่ยวกับสถานการณ์ของคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาในปัจจุบัน
ทีมข่าวก็ต้องสอบถามไปยังพระเมธีธรรมาจารย์
เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ในฐานะผู้ประสานงานเครือข่าย และก็องค์กรภาคีพุทธบริษัท สี่ ทั่วประเทศ
ว่ามีการรวมตัวนัดกันจริงหรือเปล่า
เมธีธรรมาจารย์บอกว่ายังไม่ทราบว่าพระสงฆ์มีการรวมตัวกัน

แต่ว่าไม่ใช่นะฮะบอกว่าไม่ใช่จากคอสพแน่นอน
สพนี้ก็ย่อมาจากเครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคี
พุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศบอกว่าข้อความเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากตรงนี้
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

การชุมนุมของพระสงฆ์ที่จะมีขึ้นในวันมาคบูชา
ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นการชุมนุม
เพื่อประกอบพิธีสงฆ์เนื่องใน วันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นครับ
ใช่ครับเขาบอกว่าบางทีไม่ต้องใช้คำว่าชุมนุม
ให้ชาวว่าเขามีการประชุมกันเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนสมเด็จช่วงเองก็บอกว่าอย่าไปตอบโต้อย่าพูดถึงเรื่องนี้